อย่ารอให้มันนานแรง น้องเป็นสาวแก้มแดงพี่อย่าแกล้ง
น้องคอยนานพี่ไม่แกล้งให้น้องคอยนาน ไม่ต้องเป็นสาวเทคนิคก็ส่งซิกให้เลยเพลงนี้นะคะสำหรับน้อง
ลิลลี่อยากจะส่งไปให้พี่ชินชินวุฒิพี่ชินช่วยเปิดฟังหน่อยนะเพลงนี้ชอบก็ให้แม่มาขอนะ
ฟังไหมเพลงนี้ หวานหวานนะจริงๆคู่นี้เอาจริงหวานใจของชินชินวุฒิคู่นี้เขา
ปีที่เก้าแล้วคุณผู้ชมแต่ฝ่ายชายนี่นะยังคงยุ่งเหยิงเมค
มันนี่อยู่เลย วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็เลยได้แต่ไปดินเนอร์กันเบาๆกรุบ
บพี่ชินเนี่ยเขาว่างช่วงเย็นพอดีส่วนเรื่องข่าวดีขอแต่งงานที่หลายคน
ว่าเวลาวาเลนไทยทีไรก็ลุ้นคู่นี้ทุกที

เอาจริงหนูก็ลุ้นพร้อมคุณผู้ชมนี่แหละ
ก็คือพี่ชินเนี่ยไม่มาขอสักที
ฝากเลยนะฝากพี่แจ๊กกะลีนเลย
พี่นักข่าวทุกคนช่วยไปถามให้หน่อยละกันว่า

ส่วนเรื่องของขวัญวันวาเลนไทย
เป็นสิ่งที่น้องลิลลี่เขาบอกว่าได้รับแล้ว

เป็นของขวัญอะไรซึ้งถูกจิตถูกใจขนาดไหน

งงเหมือนกัน แล้วพร้อมแล้ว
ฝากไปบอกด้วยค่ะ ฝากไปบอกด้วยค่ะ

เลยน้ำตาแตกไปเลยอย่างนี้ค่ะใช่
คือจริงแล้ววอลลี่อยากให้พี่ชินปล่อยเพลงช้าอยู่แล้ว
แล้วเราก็ไม่คิดว่าเขาจะคัมแบ็คเพลงช้า
ด้วยการที่แต่งเพลงให้เรา ใช่ โอ้ หวานเนาะ

คือเป็นเทปสัมภาษณ์ปุ้มปุ้ยก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อน
มีการพูดถึงเรื่องคนไทยติดนิสัยชอบผ่อน
ลิลลี่บอกว่าตัวเองแล้วก็มารีเห็นกระแสตอบรับแล้ว

ขอน้องรับบทเรียนการดำเนินรายการในครั้งนี้

มารีเองเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะว่าเขาเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาเป็นไปในทางลบ
หรือว่าดูถูกเหยียดหยามคนไทยเลยนะฮะ
ด้านมารีเองก็โพสต์ชี้แจงที่บอกไปว่า